อีกเรื่องหนึ่งกู้ภัยเขางงเลยนะฮะ
บอกว่าไปรับคนเจ็บมา

ขึ้นรถสามคน

เอ้าไหนเหลือคนเดียว

คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวตรงนี้หน่อยนะครับ

เขายืนยันว่าเขารับ
คนเจ็บมาจากเหตุอุบัติเหตุ

ซึ่งกู้ภัยท่านนี้ก็คือนายศิระ

เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยคลองท่อมใต้
อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ

และมีคนเจ็บอยู่สามคน

คนมีใครบ้างนะฮะ
ที่เกิดเหตุพบชายอายุประมาณสี่สิบเก้าปี

ทีนี้ฮะก็ต้องหามขึ้นเปรย์

คันเดียวกันก็ต้องนำผู้บาดเจ็บ

ขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน

อายุสี่สิบปีสภาพขาหัก

แต่ก็ต้องนำขึ้นเปรย์ผู้ป่วย
หามขึ้นรถกู้ภัยสองคนแล้วนะ ครับ

เดี๋ยวจะพาทั้งสามคนไปโรงพยาบาล

ขึ้นรถไปด้วยกันอีกหนึ่งคน

อีกคนขาหักนอนเปรย์ไม่น่าจะลุกขึ้นได้
คนที่สองอีกคนแค่มีบาดแผลบนใบหน้าอ่า

ส่วนอีกคนคือญาติชายแก่คุณตายุประมาณเจ็ดสิบปี

มีสี่คน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ครับ

ขอดูหน่อยที่ตอนนี้ อ่า นี่

ถูกหามขึ้นรถนะครับคนที่สองคนเจ็บที่บอกขาหัก
แต่ยังพอที่จะมีสติอยู่ คนเจ็บคนที่สามนะฮะแค่มีบาดแผลบนใบหน้า นะครับ ค่ะ
คุณตาเจ็ดสิบเราไม่นับแล้วกันวัยเจ็ดสิบเราไม่นับแล้วกัน
นี่คือสามคนที่ขึ้นรถไปหลังจากนั้นกู้ชีพได้พาไปส่งถึงโรงพยาบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก็โทรกลับมาหาเขา
บอกว่าศิระคุณเอาคนไข้คนเจ็บมาส่งกี่คน
ผมเห็นในแชทเลยนะทั้งโทรทั้งแชทเลยนะ
คุณศิราก็บอกก็ไปสามคนเจ็บไปสามคนนะครับอย่างที่บอกไป
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่า
เอาทีนี้คุณศิราบอกอ้าวงานเข้าแล้วอีกสองคนหายไปไหน
ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องหลอนผีหลอกนั่นเอง
นึกว่าจริงคนเจ็บที่เป็นคนจริงมีแค่คนเดียว
อีกสองคนนั้นผีหรือเปล่าลงจาก รถไปตอนไหนก็ไม่รู้ เออ ฮะ
แต่ทีนี้ครับพอรุ่งเช้าของวันที่สิบสองธันวาคม
ต้องมาหาคำตอบกันแล้วก็มีเฉลยนะครับ
ทีมงานมาเฉลยบอกว่าอีกสองคนที่หายไปนะพี่
ไม่ใช่ผีไม่ใช่เรื่องหลอนไม่ต้องกลัว
เขาเดินลงรถไปแล้วแต่ไปตอนไหนไม่รู้
เพราะตอนที่รถกู้ชีพไปถึงโรงพยาบาล
พอเจ้าหน้าที่เปิดท้ายรถปุ๊บทั้งคนแก่และคนเจ็บลงจากรถ
เดินหายไปเลยไม่รู้ไปทางไหน
เหลือแต่คนที่นอนอยู่บนเปรย์นะครับ
ก็เลยสงสัยว่านั่นคนเจ็บเล็กน้อยอาจจะเดินกลับบ้านไปแล้วแน่เลย
โดยที่ไม่ใช่วิญญาณนี่เขาก็เอาไอ้แชทที่เจ้าหน้าที่
ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตรวจสอบจากจุดต่างมันเห็นชัดเจน
ก็เลยเอามาให้พี่ศิระเขาดูบอกพี่ศิระไม่ต้องหลอนนะ
ไม่ใช่ผีนะที่พี่ไปรับมาไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณ

เรื่องแบบนี้ไม่เจอกับตัวไม่รู้นะ
ผมใช้เวลาไม่นานผมอยากเล่าเรื่องนี้ เรื่องผีเหรอ
ไปทำข่าวเครื่องบินตกที่แก่งกระจาน
ตกดึกก็ออกมากินข้าวกัน

ตอนแรกเขาเอาจานมาให้ช้อนมาให้แก้วมาให้
เอามาให้สี่ชุดก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกนะครับ
พอเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟบอกว่า
อ้าวแล้วอีกคนบนรถเขาไม่ลงมากินด้วยเหรอ

มันไม่เกิดขึ้นกับใครไม่รู้แต่มันก็พิสูจน์ไม่ได้ไง
เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าวงการนักข่าวเลยนะ
เหตุนั้นเหตุใหญ่ที่นักข่าว ช่องห้าเสียชีวิต ใช่